ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะตอนบนของประเทศไทยหลายพื้นที่ค่ะ
พบว่ามีกลุ่มฝนก่อตัวนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามการพยากร
ซึ่งวันนี้จะมีกลุ่มฝนก่อตัวอีกหรือไม่และสภาพอากาศต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ

สถานการณ์ฝนนะครับวันนี้ยังคงน่าจับตามองอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศในหลายพื้นที่
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกแล้วจะเกิดขึ้นอะไรกับเมืองไทยของเราบ้าง

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
วันนี้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศเมืองไทยเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ภาพแรกที่เราได้ชมกันนี้คือภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นสดณขณะนี้
เดี๋ยวเราไปดูบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
สังเกตว่าตอนนี้เองยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นทางยาวนะครับ
ผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เองเมืองไทยของเรานั้น
ยังคงได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
เคลื่อนที่ในระดับสูงกว่า ห้า กิโลเมตรจากพื้นดิน
กระแสลมดังกล่าวนั่นเองมีคุณสมบัติในการเหนียวนำความชื้น

จึงสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนได้เท่านั้น
แต่ว่าตอนนี้พบว่าความชื้นนั้นเพิ่มมากขึ้น
นั่นก็หมายความว่ากลุ่มเมฆที่เกาะตัวนั้น
มีโอกาสที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนต่อไป
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
มีอากาศหนาวเย็นรวมไปถึงดูดความชื้นกลับไป
อย่างบริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

คาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบหกนั้น

ว่ามวลอากาศเย็นนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น

รวมไปถึงอาจจะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า
ในบริเวณที่มีภูเขาตามบริเวณซอกเขาต่าง
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน
ที่สำคัญอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับ
ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าจากการคาดการณ์อุณหภูมิ
สภาพอากาศบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ราฟิกนี้จะสังเกตว่าพื้นที่ภาคเหนือ
ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ถ้าหากติดตามกันจะสังเกตว่า
บริเวณทางตอนบนนั้นถูกปกกลุ่มไปด้วย
พื้นที่สีน้ำเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณทางตอนบนของแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายนะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้ก็จะอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการอ่อนกำลังลงของ

สุดสัปดาห์นี้ก็คือ สิบเจ็ด สิบแปด ครับ

อาจจะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับ

ส่วนตอนกลางครับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทย
ยังคงปกลุ่มพื้นที่ตอนกลางอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
มาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนจากเที่ยงวันวันนี้ไปจนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้
กลุ่มฝนจะสังเกตว่ามีลักษณะเป็นสีเขียวสีน้ำเงิน ตอนนี้ยังคงอยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวประเทศเวียดนาม
ช่วงเย็นวันนี้คาดการณ์ว่าจะพัดเข้ามาปกกลุ่มในหลายจุดเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณสกลนครทางฝั่งตะวันออกของภาคเหนือนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนนะครับและคาดการณ์ว่าจะตกแบบนี้ต่อไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าจะตกแบบเป็นหย่อมๆแบบมาไวไปไวเท่านั้นนะครับ
หลังจากฝนหยุดตกแล้วอุณหภูมิก็จะเย็นลง
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะไปท่องเที่ยวนะครับตามยอดดอยยอดภูต่างคงได้สัมผัส
อากาศเย็นที่สำคัญอาจจะมีฝนเกิดขึ้นด้วยก็คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยนะครับ
ฟังดูแล้วค่อนข้างแปรปรวนในหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะสำหรับสภาพอากาศนะคะ

คุณผู้ชมครับพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามความคืบหน้าการที่ตำรวจเร่งล่าคนร้ายที่ก่อเหตุยิงเยาวชน สิบห้า ปีเสียชีวิต
นั่งรถกลับบ้านจากการช่วยทำงานให้กับครอบครัวนะครับ
ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มที่ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันครับ